ไปที่สงขราครับมีเหตุวัยรุ่นยิงกันตายอีกแล้ว
เครื่องรถจักรยานยนต์ใส่อีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วคือที่น่าเศร้าคือยังเป็นเด็กชายอยู่

ถูกคู่อริที่ไม่พอใจหลังจากถูกเบิ้ลเครื่องใส่

ตัวเขาเองก็ซ้อนสามกลุ่มวัยรุ่นก็ซ้อนสามกันมาขี่รถไล่ล่ากันมาพร้อมตะโกนว่าเมื่อกี้ใครเบิ้ลเครื่องใส่ ก่อนที่วัยรุ่นที่นั่งตรงกลาง คันที่ขับตามตามมาชักปืนลูกซองยิงเข้าใส่ที่ใบหน้า แล้วก็โดนเด็กอายุสิบสามปีที่นั่งตรงกลางเป็นเพื่อนเขาเนี่ยหนึ่งนัดแล้วกลุ่มที่ก่อเหตุก็หนีไป หลังเสร็จสิ้น

ศุกร์เนี่ยก็จะมีพวกที่ชอบขี่รถอะไรแบบเนี้ยเว้นอ่าเป็นเด็กแว้นนะฮะเบิ้ลเครื่องกันเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่คิดว่าถึงกับต้องไปยิงกันถึงขั้นกับมีคนตายแบบนี้นะฮะไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะครับ ทีนี้ไปดูที่ญาติของเด็กผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะฮะบอกว่าญาติเนี่ยนะจะรับศพเด็กชายที่เสียชีวิตเนี่ยพรุ่งนี้นะฮะโดยจะมีการไปตั้งฌาปนกิจ
ผู้ก่อเหตุดีว่าไปโกรธอะไรกันมาเรื่องแค่เนี้ยทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันแค่เบื้องเครื่องใส่เนี้ยนะฮะตำรวจก็จะมีการนำตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนเนี้ยรู้ตัวแล้วนะเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยครับอายุสิบแปดถึงสิบอ่าสิบหกถึงสิบแปดปีนี่แหละนะฮะแล้วก็ตอนเนี้ยรู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะนำตัว